ช่วงนี้อยากพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าไข่เจียวหน่อยนะคะ
เจ้าไข่เจียวเนี่ยเป็นหมาปั๊กอายุอนามก็เยอะแล้วแหละแปดขวบแล้ว
ก็แก่ประมาณนึงแล้วแหละแต่หมาปั๊กตัวนี้เจ้าไข่เจียวเนี่ยเขามีเพื่อนสนิทคนนึง
เจอกันทีไรพี่เขาก็จะเข้ามาเล่นกับไข่เจียวตลอดจนวันหนึ่ง
พอดีมันไม่ใช่เวรพี่เขาเป็นพี่คนอื่นมาส่งพัสดุ
ไข่เจียวนั่งหง่อยเลยจ้าเพราะว่าออกไปรับเขาแล้วเขาไม่เล่นด้วย
ไม่ใช่ปี้คนนั้นน่ะ ไม่ใช่คนเดิมโอ้ไข่เจียวร้องไห้
หน้าหน้าใช่ เหรอ เอออันหน้าเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่แต่เจ้าของเห็นก็แบบสงสารนะก็เลยเนี่ยเอามาลงในเพจนะคะ
คุณจูนเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยอาทิตย์ก่อนพอดีไม่ใช่พี่คนเดิมมา
เจียวก็วิ่งกระดิกหางออกไปรอรับเลยแม้ว่าหางจะกุดหน่อย
ปรากฏพี่เขาไม่เล่นด้วยไม่สนใจไม่แม้แต่จะชายตามอง
คือปกติถ้ามองจากด้านนอกเนี่ยไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร
เพราะใส่หมวกกันน็อกและเสื้อก็สีเหมือนกันไง
ไข่เจียวเขาจะไปรู้ได้ไงล่ะ เออแล้วเขาไม่เล่นด้วย
ไข่เจียวก็คอตกเดินหัวห้อยกลับมาที่บ้านเลยนะคะ
ล่าสุดเขาก็เลยเหมือนกับว่าสั่งของมาชิ้นหนึ่งแล้วเขียนหน้ากล่องเลยบอกว่า
สุดท้ายพี่เขาก็มาเขาก็ถามเลยเอาบ้านอยู่ตรงไหนยังไง
แล้วก็แวะมาหาไข่เจียวนี่นี่นี่เขียนไว้เลยเขาเขียนระบุเอาไว้แบบเนี้ย
พี่พนักงานคนนี้ชื่อว่าพี่อนันต์เอี่ยมทวม
น้องไข่เจียวอยากเจอพี่มากพี่มาพี่มาส่งของที

อนันต์บอกว่าเป็นพนักงานปรายศนีย์มาสองปีแล้ว
ก็รับผิดชอบพื้นที่ตำบลบางแม่นาง
แล้วก็มาส่งพัสดุที่หมู่บ้านของไข่เจียวในอำเภอบางใหญ่เป็นประจำ
เข้ามาทุกครั้งต่อให้บ้านไข่เจียวมีพัสดุหรือไม่มีอะพี่
แกก็จะแวะมาเล่นกับไข่เจียวเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนรักสุนัข
ไปรอเจอพี่ปรายศนีย์คนนี้พี่อนันต์

ต่อให้มีตะแกงกั้นไข่เจียวก็ไม่หวั่น
เดินมาให้เขารูปหัวรูปหางรัก
เป็นพี่คนเดิมก็คือพี่อนันต์รู้ชื่อแล้วไง

ไข่เจียวลูกไข่เจียวไปอยู่กับพี่อนันต์เลยไหมล่ะ

อันนี้คือถ้ารอพี่อนันต์
ถ้ารอพี่อนันต์ไงถ้าพี่อนันต์วิ่งมาปุ๊บก็จะวิ่งตามออกไปหาเลย
เป็นความน่าเอ็นดูก็ไปติดตามโอ้หนูลูก

ดิฉันเดี๋ยวตั้งชื่อเพจไข่ดาวแล้วกันนะคะ